ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตราดน่าเศร้าใจค่ะ
มีเยาวชนชายวัยสิบห้าปีเพิ่งฉลองวันเกิดไปยี่สิบหกสิงหาคม
กลางคืน ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมขี่รถจักรยานยนต์ออกไปบอกว่าจะไปทำธุระ
คุณผู้ชมคะถูกกระบะชนเสียชีวิตคุณแม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
คุณแม่คือร้องไห้จนสุดแทบเป็นลมไปเลยนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์บนถนนสาย
ไร่ป่าด่านชุมพลที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ
ตำรวจสพเมืองตราดไปตรวจสอบนะคะ

มีบัตรประชาชนระบุวันเกิดน้องคือ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อย

คือเพิ่งผ่านวันเกิดมาวันเดียว
ในที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของน้องนะคะ
ทะเบียนหนึ่งกไก่ชชสี่หนึ่งสี่หนึ่งตราด

ชิ้นส่วนของรถก็กระจายเกลื่อนถนน
รถกระบะที่ชนคือหนีไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมดูสภาพรถจักรยานยนต์นะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุค่ะ
นางปรานีอายุห้าสิบเก้าบอกว่าหลับอยู่ได้ยินเสียง

พอออกมาดูเห็นรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่
เห็นรถที่มาชนเป็นกระบะสีขาว
กระบะคันนี้สภาพก็พังนะ
แต่ขับออกจากที่เกิดเหตุไปเลย
อบตเนี่ย แล้วก็ออก
เสียงตึ้มแล้วหมามันก็หาวยาย

ตรงนี้เห็นรถมันอะแว๊บ
ว่าสงสัยมีรถชนกันแน่เลย
เออก็เลยไปเรียกอบตนี่
ออกมาเขาขี่มอไซค์มาดูก็เห็นเป็นอย่างนี้แล้ว

รถกระบะ เสียงตื้อ
คุณผู้ชมคะลองดูภาพนี้น่าจะเป็นหลักฐานนะคะ

นี่ค่ะรถกระบะต้องสงสัยที่ไปชนน้อง
เที่ยงคืนสิบสองนาทีเข้าสู่วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม
คันนี้สีขาวมีคอกเหล็กอยู่ด้านหลัง
เหมือนกับค่อยขับออกไปจากที่เกิดเหตุ
มุ่งหน้าไปทางบ้านไร่ป่าตำบลด่านชุมพล

อยู่หน้าบ้านหลังนึงแล้วก็ขับออกไป

ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่าคันนี้
ใช่คันที่เกาะเหตุจริงหรือไม่
เราขอใช้คำว่าเป็นรถต้องสงสัยเอาไว้ก่อนนะคะ
วันนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่ง
มันมีร่องรอยเศษชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์
คือเมื่อคืนตำรวจก็เก็บหลักฐานไปแล้วล่ะค่ะแต่มันก็มีร่องรอยหลงเหลืออยู่บ้าง
ญาติของน้องแมนค่ะมารับศพที่โรงพยาบาลตราด
นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคลองขุด

คุณพ่อของน้องแมนคุณพ่อชาตรี
บอกว่ามีลูกทั้งหมดสี่คน
น้องแมนลูกชายคนสุดท้อง

เพราะว่าน้องเขาออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน
เมื่อคืนลูกชายบอกว่า
ขอไปงานวันเกิดเพื่อนที่ตัวเมืองนะ
แล้วก็จะเอายาแก้ปวดไปให้แฟน
ลูกบอกว่าเนี่ยจะเลิกเที่ยวแล้วนะพ่อ

แล้วพ่อก็รับปากว่าจะซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ให้
ก็ไม่คาดคิดค่ะว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ต้องออกแล้วเขาว่า ตอนเกิดแป๊บเดียวแล้วจ่ายยาไปให้ ให้แฟนเขาด้วยเขามากลับมาสัญญาเมื่อวานเย็นเขาว่าเขาจะไม่ออก กลับมาสัญญาเขาว่าอายุสิบห้าเต็มเขาจะหยุดแล้ว
เขาจะทำงานอย่างเดียว พอโอ้โหที่กรรมให้เขาหมดทุกเรื่องเลย ไม่ว่าเขาจะเถียงไม่ว่าเขาจะอะไร
ได้ตำรวจ ช่วยตามให้หน่อย

เพราะว่าเราไม่รู้

ไปหากล้องเราก็ไปหาไม่ได้
อยากจะให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ